ที่มีกลุ่มคนร้ายขับรถไปล้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
แล้วก็ไปปล้นของกลางซึ่งเป็นยาบ้าสองหมื่นเมตร
เอารถเจ้าหน้าที่ไปเอาปืนเจ้าหน้าที่ไป

แล้วก็มีการมอบตัวเพิ่มเติมที่เมื่อวานเล่าไปนะคะ

วินาทีที่สองผู้ต้องหาที่ถูกฝากขังไปแล้วนะคะ
วินาทีที่ตำรวจไล่ล่าแล้วก็ควบคุมตัวได้อะค่ะ
นี่คือวินาทีที่ตำรวจกองปราบร่วมกับทางตำรวจสงขลานะคะ

ไล่ล่านายเสริมศักดิ์ศรีสุวรรณและนายกัมปนาท
หัวโจกแก๊งค้ายาที่นำกำลังซ้อนแผนบุกไปชิงตัวลูกน้อง
จากประหลัดและอศชุดฝ่ายปกครองที่อำเภอรัฐภูมิ

คันที่ใช้ก่อเหตุอยู่แถวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
ก็เลยกระจายกำลังออกติดตาม
เห็นว่ากำลังขับมุ่งหน้าไปพัทธลุง
พอลงจากรถจากเขาพับผ้าบริเวณรอยต่อจังหวัดรังพัทธลุง
ก่อนถึงด่านตรวจที่ตั้งสกัดเอาไว้
คนร้ายเลี้ยวขึ้นเขาเลยค่ะ ก็เลยต้องไปเข้าชาร์จตัวตามที่คุณผู้ชมเห็นภาพ วันนี้เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเรา
ไปตรวจสอบเพิ่มเติม ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้สำคัญนะคะ
เพราะว่ากลุ่มคนร้ายไปนั่งวางแผนกัน
ก่อนจะไปก่อเหตุชิงยาบ้าของกลาง
ทั้งรถทั้งปืนของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ
ตามคำให้การของนายโชคนิมิตรหรือในจอที่มอบตัวเมื่อวานนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมถนนค่ะ
ที่อำเภอรัฐภูมิห่างจากจุดเกิดเหตุยี่สิบสองกิโล
ทางเจ้าของร้านบอกว่า สิบแปด ตุลาคม หนึ่งทุ่ม
กลุ่มคนร้ายขับรถมาสามคันมากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เท่าที่จำได้เป็นกระบะหนึ่งคัน

เป็นคนนอกพื้นที่เพราะไม่คุ้นเลย

นั่งกินที่ซุ้มอยู่ในร้านเป็นซุ้มสุดท้ายเลยนะคะ
ซุ้มริมถนนนั่งสองคน
ใกล้กันอีกซุ้มนั่งหกคน

แต่พอรู้ข่าวว่าอุ้ยกลุ่มนี้ที่มากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านไปก่อเหตุ
ก็ตกใจนะคะเพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องตำ
ก็มาคุยมาถามกับทางร้านเหมือนกันนะคะ ก็นั่งกินกันเรื่อยๆไปนะแล้วพอว่าเขากินเสร็จแล้วเขามาจ่ายตังค์แล้วก็เขาไป อืมแต่โดยโต๊ะมันไกลด้วยเราก็ไม่ได้ยินว่า
ทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ของนายธีรวุฒิหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวไปแล้วก่อนหน้านี้
ก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้ตำรวจเรียกแม่มาสอบปากคำเพิ่มที่โรงพัก
แม่บอกว่าแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มารู้ก็คือตอนตำรวจบุกไปจับลูกชายถึงในห้องนอนเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
แม่ไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไงถ้าลูกผิดแม่ก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
มีการให้เงินหนึ่งล้านอะไรประมาณนี้ไหมแม่ รู้ว่าเออไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ แล้วเลยคิดจะประกันเขาไหมเรื่องเรื่องจะช่วยเขาเหมือนเพื่อมาไหมครับ ไม่รู้ไงกับมือไม่มีคนตั้ง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะผู้ต้องหาที่เหลืออีกสามคนนะคะ
นายประทีบหลงบุญขวัญนายวรพฤษนวลละอองนายเดโชบุรเพชร
ที่มีรายงานว่าหลบหนีไปด้วยกันติดต่อขอมอบตัวนะคะ
ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจกองปราบกองกำกับการหก
พร้อมปืนพกสั้นของเจ้าหน้าที่ที่ชิงไปด้วยค่ะสี่กระบอก
ติดต่อผ่านภรรยาให้ประสานกับแม่ให้ประสานเจ้าหน้าที่อีกที
เพราะว่ากังวลเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็คุยกับสื่อด้วย
แจ้งสื่อว่าจะมอบตัวคือเจ้าหน้าที่ก็กดดันอย่างหนักแล้วค่ะ
แม่ของผู้ต้องหาก็บอกว่าเป็นห่วงลูกมากขอให้ลูกกับเพื่อนมามอบตัว
สุดท้ายประสานจะมอบตัวแล้วนะคะพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับทางฝั่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองด้วย
ทางประหลัดทางอศอะไรเนี่ยค่ะก็จะคุยทั้งสองฝ่าย